มาเริ่มต้นกันที่ข่าวเศร้านะคะและ
เทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวของพี่โรเบิร์ตสายควัน
ซึ่งพี่โรเบิร์ตนะคะได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบ
แฟนทั้งประเทศนะคะเพราะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
พี่บอลเชิญยิ้มพร้อมกับภรรยาและลูกเพิ่งจะออกมาแถลงว่าไม่พบเชื้อมะเร็งปอด
แต่มีอาการวรรณโรคปอดแทนและตอนนี้เหลือปอดเพียงแค่ข้างเดียว
แต่อย่างไรก็จะรักษาให้ดีที่สุดกระทั่งคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะกลับได้ยินข่าวร้าย
โดยนักแสดงตลกรุ่นน้องอย่างคุณบอลเชิญยิ้มได้โพสต์ข้อความไว้อาลัย
พร้อมกับแจ้งว่าวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาจะมีพิธีรดน้ำศพที่วัดสุทธิสะอาดนิมิตใหม่
โดยตนเองก็จะเดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลเสรีรักษ์ในเวลา สิบสี่นาฬิกาด้วยค่ะ
และทางด้านดาราสาวแตงโมนิดานะคะเมื่อคืนนี้ก็ได้โพสต์ภาพอาลัยรักคุณพ่อโส
ซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งต่อมลูกหมากระยะที่สี่
เธอโพสต์ว่าพ่อไปอยู่กับพระเจ้าไม่ต้องเจ็บปวดแล้ว
ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งให้เรามาเป็นพ่อลูกกัน
ซึ่งก็มีเพื่อนนักแสดงเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจกันมากมายนะคะ
ส่วนเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับพิธีศพทางผู้จัดการแตงโมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง
เพราะว่าตอนนี้แตงโมเสียใจมาก
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะพยายามทำใจไว้แล้วก็ตามนะคะ
อย่างคุณพ่อของคุณแตงโมเนี่ยเราก็ได้อัปเดตอาการกันอยู่เรื่อยนะคะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทั้งสองครอบครัวมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ